ล่าสุดก็คือจับได้แล้วเป็นอดีตรอปภนะคะเขาบอกว่า

เนี่ยปีนข้ามเข้าไปแล้วก็เนี่ยพยายามกวาดทองไป
พี่รอปภคนนี้สุดยอดมากนะดูสิ
พยายามดึงขาไว้แต่เนี่ยเอาปืนไปขู่เขา

สงสัยพี่แกจะรู้หรือเปล่าว่าเป็นปืนปลอม

พฤติการนี่กล้องวงจรปิดจับได้ชัดเจนดูสิดูสิโอ้โห
พี่รปภคนนี้ใจเด็ดมากจริงอะนะคะ
คนร้ายเนี่ยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบวิ่งปรื๊ดมาแล้วตะโกนนี่เห็นไหม ปีนข้ามมาอย่างนี้ตะโกนบอกหยุดแล้วก็ขึ้นไปเกี่ยวทองลงมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บอกอย่ากดสัญญาณเตือนนะไม่งั้นจะยิง นี่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพ อืม
ห้างโลตัสบางแคร์นะคะ
รอปภคนนี้ขออนุญาตยกย่องความดีคุณพี่เขาก่อน
คุณวิเชียนศรีแสงจันทร์อายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
พยายามเข้าไปดึงขาสกัดกั้นพฤติกรรมโจรอยู่ตั้งสองรอบสามรอบนะคะ
แล้วก็พยายามวอเรียกเจ้าหน้าที่วอบอกเหตุการณ์ด้วย
สรุปแล้วคนร้ายเนี่ยได้ทองไปนะคะเป็นสร้อยคอทองคำเจ็ดสิบเส้น
มูลค่าความเสียหายประมาณสองล้านสี่แสนบาทค่ะ
นี่แต่ร้านทองบอกว่าขอมอบสินน้ำใจให้กับพี่วิเชียนที่เสี่ยงตายมาช่วยพนักงาน
แล้วก็ช่วยปกป้องทรัพย์สินทั้งนั้นที่ไม่ใช่ของพี่เองก็มอบเป็นเงินสดให้ไปนะคะ
ตำรวจก็ทำงานอย่างว่องวัยเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
วันนี้จับได้แล้วนะคะนายนิธินันธนวีรวัชรกุลอายุสามสิบห้าปีค่ะ
จับได้ที่บ้านพักที่ย่านบางบัวทองนะคะ
ของกลางยังอยู่ครบทองรูปภัณฑ์หกสิบกว่าเส้นเศษสร้อยคอทองคำที่ขาด
และดึงออกจากตู้ขณะที่ดึงออกจากตู้ในสามชิ้น
ปืนปลอมอีกหนึ่งกระบอกแล้วก็รถเก่งที่ใช้หลบหนีด้วย นายนิธินันยอมรับว่าเขาเนี่ย
เคยประกอบอาชีพก็มีงานทำเหมือนกันนะ เคยเป็นยาม อ่า ครับ
แต่ตกงานขาดรายได้แล้วก็มีปัญหาหนี้สินเลยวางแผนเอาปืนปลอมชิงทรัพย์ร้านทอง
จริงร้านที่ตั้งใจจะไปปล้นอะ คือร้านที่ห้างย่านเพชรเกษมนะคะ
แต่ลงมือไม่สำเร็จเพราะว่าพนักงานเขาไหวตัวทันไม่เปิดประตูให้
คุณเล่นสวมหมวกกันน็อกเต็มใบไปแบบนั้นใครจะเปิดประตูให้ ครับ
เขาก็ไม่ลดละความพยายามพี่เบิร์ตขับรถวนดูร้านทองแถวอ้อมน้อย
ก็ไม่เจอร้านที่สะดวกจะก่อเหตุเลยเลยย้อนกลับเข้ากรุงเทพไป
แบบไม่มีประตูกระจกหรือว่าลูกกรงสแตนเลสเลยเนี่ย
เห็นไหมเล็งเห็นปุ๊บเดินดุ่มวิ่งวิ่งวิ่ง
กระโดดฟาบขึ้นมานี่เลย แล้วก็ก่อเหตุที่ร้านนี้
ช่วงบ่ายตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองนะคะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วก็คุมตัวกลับสอนอหลักสอง
สอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
เพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์ไปนะคะคดีนี้เนี่ย
ตำรวจใช้เวลาแค่ แปด ชั่วโมงเองจับผู้ต้องหาได้แล้ว พรุ่งนี้เตรียมฝากขังศาลอาญาธนบุรีนะคะ